แล้วมีอันไหนที่ระเบิด

ประทัดอะ ระเบิดลูกบอลเลย ลูกบอลลูกบอล ระเบิดลูกบอล ลูกบอล มันก็อยู่นี่แหละอยู่แล้ว อ่า ก็เลยเดินตามมาดู อ๋อค่ะ ค่ะ ก็คือคือเจอตัวนี้เลยใช่ไหมคะ ตัวนี้คิดว่าเป็นอะไร? ใช่
ก็ลูกบอลเป็นลูกบอลนะครับลูกบอลข้างในเป็นดินปืน
แต่นี่แต่ตัวนี้ยังไม่แตกตัวนี้ยังไม่แตก ตัวนี้ยังไม่แตกครับ
มื่อกี้ได้ยินคือครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแตกครั้งหนึ่ง แต่น่าจะคล้ายๆเหมือนกัน เหมือนกันน่าจะเหมือนกัน ตรงไหนนะพี่เจอตรงไหนนะตรงนี้เนาะ ตรงนี้ฮะตรงนี้มัน ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน แล้วไอ้ที่ดังเมื่อกี้ที่ดังตรงไหน ตรงนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันมันกระทบ ก็ตรงนี้แหละ ใช่
ตรงไหนใช่ไหมคะ ใช่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อันนี้ยังไม่ระเบิด
อะไรอะ อะโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
นะครับ ช่วยเรื่องมวลชนตรงนี้หนาแน่นนะครับแล้ว หากลูกแย่งไมค์ทันก็

เคารพกฎหมาย แต่จริงๆแล้ว เหตุการณ์นั้นน่ะ
การที่ฉันออกมาม็อบกับพวกคุณ มันมีเรื่องแค่เรื่องเรื่องเดียวคือ การ
ก็ พอเข้าใจได้เกี่ยวกับสถาบัน